ใครผ่านไปผ่านมาที่หน้าบ้านหลังนี้เป็นสำนักงานทนายความด้วย
ตกใจป้ายนี้ฮะเป็นคัทเอาท์ใหญ่เลย

นะฮะประยุทธ์ออกไป

มีภาพใหญ่ๆไหมของของคัทเอาท์เนี่ย นี่นะคือดูตรงนี้ก็ คงตีความหมายไม่ยาก นี่ค่ะนี่ค่ะประยุทธ์ออกไป
ก็คงจะหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรีนั่นแหละพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
แล้วก็มีข้อความที่เขียนพ่วงเอาไว้ด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับป้ายนี้เป็นป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ครับ
แบบที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ เหมือนกับเวลาเขามีโฆษณาหาสงหาเสียงประกาศอะไรพวกนี้เลยนะครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยคือสำนักงานทนายความนะฮะของนายวราวงศ์พันศิลาเป็นอดีตสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย
ตำรวจนี่ก็มาคุยด้วยนะฮะตำรวจร้อยเอ็ดนะฮะสพร้อยเอ็ดสพเมืองนะครับ
คือทีแรกมาเนี่ยไม่เจอนะครับสุดท้ายสายสายเนี่ยกอรมนของจังหวัดร้อยเอ็ด
ทางทหารนี่ก็มาหาตำรวจก็มาด้วยนะครับกอรมนก็มานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการขับไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาถือว่าเป็นสิทธิตามกฎหมายของเขาที่เขาทำได้
ขณะที่บ้านเมืองและประชาชนเดือดร้อนหนักขนาดนี้
แต่พลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาไม่ถูกจุด
ก่อนที่ปัญหาจะลุกลามไปกว่านี้เขาในฐานะตัวแทนประชาชน
ก็เลยต้องแสดงออกเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองว่าทนไม่ไหวแล้ว
หมอต้องออกมาใส่ชุดดำเพื่อไว้อะไรให้กับผู้ที่เสียชีวิต
ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยเราจะต่อสู้กันได้อย่างไร

ที่บอกว่าให้ท่านออกไปก็คือ ท่านได้แก้แล้ว ท่านได้ดำเนินการแล้ว
แต่มันแก้ไขปัญหาไม่ได้ไม่เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นในเมื่อมีหนทางที่จะแก้ไขคือ
ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ได้ชื่อประยุทธ์ เป็นชื่ออะไรก็ได้
แล้วแต่รัฐสภาท่านจะเลือก แล้วแต่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ จะเป็นคนนอกหรือใครก็แล้วแต่
ที่จะแก้ไขปัญหาหลักสองอย่างของประเทศได้
ก็ให้ทางรัฐสภาแก้ไขปัญหาไป
ส่วนท่านก็น่าจะพักผ่อนได้แล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น
ส่วนท่านนายกก็ช่วงนี้ก็กักตัวอยู่
ใช่ค่ะครับทีนี้ค่ะคุณผู้ชมได้ไปร่วมโหวตกันหรือยังคะ
ไทยรัฐออนไลน์ได้มีการโพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์นะคะ
มีการถามคำถามคุณผู้ชมไปถามว่าคุณยังเชื่อมั่น
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือไม่มีคำตอบให้เลือกสามคำตอบ ครับ
เชื่อมั่นสองไม่เคยเชื่อมั่น
ไม่เชื่อมั่นแล้วนี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ร่วมโหวตลองเข้าไปดูก็ได้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมานี่ค่ะเชื่อมั่น

แต่ต้องดูจำนวนคนโหวตด้วยนะคะคนโหวตทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ตามเวลาก็คือเมื่อสิบห้าชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็คือเปิดโหวตไปสิบห้าชั่วโมงแล้วนะคะ
ยังเปิดอยู่นะคะ ยังโหวตได้นะคะ ยังเปิดอยู่
ก็จะมีช่องให้คอมเมนต์ด้านใต้ของการโหวตนะ
ทวิตเตอร์เขาจะมีข้อความที่เป็นคอมเมนต์กันได้นะฮะ
เราก็ไปตรวจสอบดูเนี่ยพบว่าก็มีบุคคลที่เป็นที่รู้จักเนี่ย
จากหม่อมหลวงปียพัฒน์พิรมพักดี หรือว่าคุณหญิงต้นนะครับ
ก็โด่งดังมาจากการรับบทพระสุริโยไทยนะฮะ

ไม่เชื่อมาสองปีกว่าแล้วนะฮะ
ดาราดังอย่างนางเอกสาว

และปังปีนาศได้อย่างเหลือเชื่อ

คุณแตงโมนิดานี่ก็เป็นนักแสดงสาวชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ
แสดงความเห็นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะสั้น
แล้วก็มีแตรบุญเลี้ยง น้องมิวรู้จักไหม
ถ้าฟังอย่างนี้ไม่คุ้น แต่เห็นหน้าแล้วอ๋อคุณกระแตอาสยามใช้ชื่อ
แต่อาสยามนะฮะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนี่มาแสดงความเห็นเอาไว้นะครับ
บอกไม่เชื่อค่ะ ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
บอกเจ็ดปีแล้วนะ ขณะที่คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์
นี่ก็นักแสดงชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับบอกไม่เคยเชื่อ
เพราะบริหารประเทศได้ล้มเหลวแก้ปัญหาไม่ได้สักอย่าง
ก็มาคอมเมนต์นะครับบอกยังต้องเชื่อมั่นได้อีกเหรอคะ
อีกคนนึงก็ผู้จัดละครชื่อดังนะฮะพี่ปิ่นนัทธนันนะฮะก็
คือความจริงแล้วถ้าไปดูผลโหวตเนี่ย คนที่เชื่อมั่นมีนะฮะมีนะครับ
มีตอนนี้ก็ประมาณสามเปอร์เซ็นต์ เราก็พยายามแต่ว่าคนที่เชื่อมั่นเขาอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ไง ใช่ค่ะถูกต้อง
เราก็พยายามจะส่องเพื่อจะเอาข้อความของคนที่เชื่อมั่นเนี่ยมาขึ้นด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรายังสแกนหาไม่เจอ